มันเป็นเหตุการณ์จะฆ่าชิงทรัพย์เหรอ?
คุณตาตกเป็นเหยื่ออายุเยอะแล้วเจ็ดสิบกว่าค่ะ
แล้วคนร้ายมาเนี่ยนะโอ้โหมาพร้อมเหล็ก
แล้วมาเอาของของคุณตาไป
มีทั้งทองคำเงินสดแล้วก็ปืนด้วยนะคะ

เข้าช่วยเลย หมดหนี ไปโรงพยาบาลแล้วลุงเพยใจเย็น
ไม่เป็นไรละไม่เป็นไรละถึงหมอละ

โอ้โหนี่ค่ะคือตอนที่กู้ภัยไปประถมพยาบาลนะคะ
คุณตาเภยหรือว่าคุณตาศักดิ์ชายอายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นข้าราชการบำนานค่ะแล้วก็ที่หัวเนี่ยมีแผลแตกใหญ่เลย
จมกองเลือดหมดสติอยู่ตรงร้านของชำ
แล้วเมื่อกี้เขาเอาตู้อะตู้เหมือนกับตู้เข็นมาจะมาทับด้วยอะ

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าคุณตาก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งกล้องวงจรปิดหน้าร้านจับภาพได้เลย
ตอนที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์นี่มาแล้ว
เป็นมอเตอร์ไซค์สีดำนะมาจอดหน้าร้านสักช่วงประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงอะ
เที่ยงสี่สิบกว่านะคะ
ทีนี้จากหน้าร้านนะดูภาพกล้องวงจรปิดในร้าน
คนร้ายดูเข้ามาพร้อมกับแท่งเหล็กเห็นไหมคะ
ยาวนั้นน่ะขยับตู้ไอติมจะบังร่างคุณตาที่นอนจมกองเลือดอยู่
แล้วกล้องวงจรปิดหน้าร้านก็จับภาพที่คนร้ายน่ะถืออาวุธ
เข้ามาตอนเที่ยงสี่สิบเจ็ด
หลังจากนั้นตำรวจสพนาดีไปตรวจสอบก็เจอกองเลือด
เจออยู่โอ้โหดูสิเต็มไปหมดเลยอยู่ในร้านนะคะ
เงินสดหมื่นนึงทองคำหนึ่งบาทปืนลูกโม่หนึ่งกระบอก
รวมแล้วมูลค่าเป็นแสนนะหายไป
ทีนี้คนที่ไปเจอร่างของคุณตาเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
มาจะมาซื้อของที่ร้านของชำนี่แหละ
ตู้ไอติมมันถูกเลื่อนชิดโต๊ะคิดเงินแล้ว
ก็เลยตะโกนเรียกเจ้าของร้านแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรลองฟังลุงพ
แล้วอะผมก็ก้มจากหลัง ตู้เย็นเนี่ยลงไปดู แกบอกช่วยด้วยช่วยด้วยว่ะ ผมก็เลยบอกว่า
ใจเย็นนะวิ่งไปตามคนก่อนมาช่วยกันแค่นี้แหละครับ
ช่วงนั้นช่วงเวลาประมาณเท่าไหร่ครับคุณ

โอ้โห ถ้าเกิดว่านี่ค่ะลูกค้าคือตะผ่อง
มาซื้อของตอนบ่ายสองโมงครึ่ง
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เที่ยงห้าสิบ
แปลว่าตอนนั้นตะเภยก็นอนเจ็บปวดอยู่นะคะ

คนร้ายตั้งใจพกอาวุธมาก่อเหตุ
เพราะว่าก็รู้อยู่นะว่าตะเภยมีปืน

จนทำร้ายจนตะเภยโอ้ได้รับบาดเจ็บ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ